ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้านะครับ
จากอุบัติเหตุรถทัวร์มรณะนะครับ
รถทัวร์สองชั้นที่กลุ่มญาติญาติกลุ่มเพื่อน
เช่าจากกาลสินไปเที่ยวทะเลที่จันทบุรี
ขากลับมาก็มาประสบอุบัติเหตุนะครับพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชน
ร้านเพลิงข้างทางจนเสียชีวิตไปสิบแปดศพ
บาดเจ็บอีกสามสิบกว่านะครับ
วันนี้เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับ
ที่วัดในพื้นที่ตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกรสินนะครับ
วัดทั้งสองวัดที่มีการเผาศพของผู้เสียชีวิตไปรวมสิบสี่ศพเนี่ยนะฮะ

หลังจากพิธีชาปนกิจศพบนเชิงตะกอนที่เป็นการเผาแบบกองฟอน

ตามความเชื่อที่เขาต้องทิ้งกันไว้ก่อนการเก็บอัฐินะฮะ
วันนี้ก็เริ่มขึ้นตอนเช้ามืดที่ผ่านมา

ก็เป็นตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
ที่จะต้องปล่อยให้ไฟมอดดับไปเอง

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของกุศโลบายนะครับ
เพื่อให้ญาติพี่น้องได้ทำใจด้วยนะฮะ

ญาติพี่น้องก็นำอัฐิของผู้ตายมาใส่ไว้ในโกรธนะครับ
บางครอบครัวก็ใส่ในหม้อดิน
เท่าบางส่วนที่เหลือก็นำมาเรียงที่สังกษีนะครับ
เอามาปั้นเป็นร่างของผู้ตายเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ปักทูบปักเทียนโรยดอกไม้
นิมนต์พระมาสวดแผ่เมตตา
ส่งวิญญาณให้สงบไปสู่พบภูมิที่ดี
หลังจากนั้นก็มีพิธีทำบุญตักบาท
ทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับนะครับ
ก็เป็นความอาลัยของญาติพี่น้อง
หลายคนบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะฮะ
แล้วก็โศกเศร้าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องของคดีความต่างนะครับ
นายกฤษดามะลิซ้อนขนส่งจังหวัดกรสินบอกว่าตอนนี้
ได้ดำเนินการเอาผิดกับนางทันเลิศสหพันธ์
ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการรถทัวร์บริษัทกันเองทัวร์ไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเจ้าของก็เข้ามาขอยกเลิกการประกอบธุรกิจทัวร์
มีผลตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ขนส่งจังหวัดกรสินก็จะดำเนินการเอาผิด

เพราะว่าฝ่าฝืนไม่นำรถมาตรวจสภาพครั้งที่สองตามกำหนด

อัตราโทษปรับสูงสุดเนี่ยคือห้าหมื่นบาท

สำนักงานตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
ตำรวจชุดสอบสวนก็สอบปากคำ
ญาติผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเรียบร้อยแล้วนะคะ

คาดว่าสามารถส่งสำนวน
ไปสำนักงานอายการได้ภายใน สามสิบ วัน
เพื่อพิจารณาส่งฟ้องต่อสารจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

สายสืบก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีด้วยค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทบุญรัฐสังเสวีรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรอุดมทรัพย์
หัวหน้าชุดสอบสวนคดีนี้ก็บอกว่า

ก็ที่พูดถึงประเด็นนี้ก็เพราะว่าที่มีผู้บาดเจ็บ
เขาบอกว่าเห็นคนขับคนนึง
กระโดดลงไปจากรถช่วงก่อนที่รถจะพลิกคว่ำเนี่ยค่ะ
ส่วนผู้ต้องหานายกฤษณะคนขับรถเนี่ย

ตอนนี้ก็เหลือแต่การแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ประกอบการค่ะ ครับ

โค้งมะกรูดหวานที่วังน้ำเขียวนครราชศรีมานะครับ
มีผลกระทบเรื่องของร้านค้าต่างที่อยู่ริมทาง
ที่รถทัวร์พุ่งมาชนจนพังเสียหายนะครับ

วันนี้เจ้าหน้าที่จากบริษัทอาคเนประกันภัยก็มาพบกับผู้เสียหายนะครับ
ประเมินค่าชดเชยแบบเหมาจ่ายให้กับผู้เสียหาย
สรุปแล้วจะได้รับเงินชดเชยระหว่าง เจ็ดพัน บาทไปถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท

ก็เป็นร้านค้าที่ได้รับความเสียหายนะครับ
โดยทั้งหมดยืนยันว่าจะได้รับเงินภายในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะฮะ

พลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนกุล รองผบตรกับคณะนี่ครับ

ก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อ รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
จะได้เอาไปประกอบสำนวนคดี
ติดป้ายแจ้งเตือนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน
ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับ
วันนี้ก็ประสานทีมช่างจากอู่เชิดชัย
ให้มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
มาดูทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะฮะดูเรื่องของล้อด้วยนะครับ
ถอดล้อฝั่งซ้ายว่าระบบเบรกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะพอตรวจสอบดูนะคะระบบเบรกเนี่ยใช้การได้ประมาณแค่
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่อลมไม่แตกนะคะ
ผ้าเบรกอยู่ห่างจากกันมากกว่าปกตินั่นหมายถึงการขาดการดูแลรักษาค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะต้องใช้เวลาในการเบรกเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ
ยางรถสภาพใช้งานได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนระบบเกียร์พบว่าเกียร์รถขณะเกิดเหตุ
ในตำแหน่งเกียร์ว่างอาจจะเกิดจากการขัดข้องของระบบเกียร์
หรือว่าคนขับกำลังเปลี่ยนเกียร์แล้วรถก็เกิดอุบัติเหตุซะก่อน
ทำให้รถมีความเร็วเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ